พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ยังคงต้องจับตาเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยฟ้าเปิด แล้วก็ไม่มีฝนตกลงมานะคะครับ
ทำให้ปริมาณน้ำในเขตเทศบาลของนครศรีธรรมราช

ที่เกาะทวดอำเภอปากพนังตอนนี้ยังคงเดือดร้อนอยู่นะคะ
ไม่มีสุขาขาดแคลนข้าวสารอาหารแห้ง
พื้นที่ไร่นาสวนการเกษตรก็จมน้ำไปกว่า สองพัน ไร่
ติดตามจากคุณอารยาโภจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
อำเภอปากพนังนั้นเป็นจุดที่รับน้ำสุดท้ายก่อนจะผันลงทะเลนะคะ
และยังได้รับผลกระทบอย่างหนักค่ะ
ขณะที่ในพื้นที่เขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนั้น
ปริมาณน้ำลดระดับลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
ระดับน้ำในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช
เริ่มลดระดับลงในหลายจุดนะคะ
โดยเฉพาะถนนเส้นหลักอย่างถนนเส้นพัฒนาการคูขวาง
รถสามารถใช้สัญจรไปมาได้ตามปกติค่ะ

ซึ่งเป็นถนนเส้นหลักทั้งสองเส้นนี้
ร้านค้าสามารถเปิดให้บริการได้ตามปกติแล้ว

ยังคงเหลือเพียงในซอยที่เป็นจุดเชื่อมถนนเส้นกลาง
และถนนพัฒนาการคูขวางเชื่อมกับราชดำเนินนะคะ
ซึ่งพื้นที่นี้เป็นพื้นที่รุ่มต่ำค่ะ
ระดับน้ำท่วมขังก็ยังคงมีหลายจุดนะคะ
ถนนบางสายในเขตชั้นในอย่างซอยชุมชนวัดมุมป้อม

แต่ว่าปริมาณน้ำก็ยังอยู่ที่ค่อนข้างสูงนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่หวังว่าในวันนี้ระดับน้ำจะลดลงจากเดิมค่ะ
ซึ่งเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนั้นก็ยังคงระดมระบายน้ำออกจากพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะ

รายถึงแม้ว่าจะกังวลปริมาณน้ำที่จะไหลมาสมทบ
จึงยังไม่ยกของลงจากที่สูงค่ะ
สำรวจความเสียหายในพื้นที่การเกษตรค่ะ
พบว่าในพื้นที่หมู่สามซึ่งชาวบ้านได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมเกือบ สองพัน ไร่
โดยเฉพาะสวนส้มโอนะคะซึ่งเป็นทัพทีมสยาม
จมอยู่ใต้น้ำและได้รับความเดือดร้อน
ขณะที่หมู่สองเองก็ได้รับผลกระทบรวมถึงหมู่หนึ่งด้วยนะคะ
จุดบางจุดนั้นน้ำท่วมสูงถึงสองเมตรค่ะและยังขาดแคลนอาหาร
เครื่องดื่มรวมถึงข้าวสารค่ะบางรายนั้นไม่สามารถที่จะออกมาออกประกอบอาหารได้นะคะ
ก็ออกมาขอเพื่อนบ้านค่ะในขณะเดียวกันชาวบ้านนั้นก็ยังคงต้องการสุขาเคลื่อนที่
รวมถึงสุขาลอยน้ำด้วยค่ะ ผมเรียนอย่างนี้ครับ
วันนี้หมู่ที่สามเองของตำบลเกาะทวดเนี่ยมีสองร้อยสี่สิบเจ็ดครัวเรือนนะครับ
และวันนี้ สี่สิบเจ็ด ครัวเรือนเนี่ย จมอยู่เมืองบาดาลเลยนะครับ
อีกสองร้อยหนึ่งก็เดือดร้อนเหมือนกันแต่ว่าสี่สิบเจ็ดครัวเรือนเนี่ย
เป็นครัวเรือนที่น่าสงสารวันนี้สี่สิบเจ็ดครัวเรือน
ผมก็ใช้ถังน้ำมันทอดและเอาที่นอนทอดกลางคืนนะครับ
เพื่อกันงูและก็ที่สำคัญวันนี้มีอยู่สามหลังที่งูเห่าขึ้นไปอยู่นะครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้ทำร้ายประชาชนเพราะว่าไม่ได้ไปถูกอะไรมันนะครับ
ผมก็ ไล่มันไปนะครับตามกฎตามหลักเกณฑ์ธรรมชาติของมัน
อ่าส่วนเรื่องสำคัญที่สุดที่พี่น้องประชาชนต้องการตอนนี้ก็คือเอ่อ
เครื่องอุปโภคบริโภคและก็ ซ่วมเนี่ยที่สำคัญครับ
คือเราไม่สามารถขับถ่ายได้เป็นสิ่งที่น่า น่าเวทนาอย่างยิ่งนะครับ
ผมอยากจะขอความอนุเคราะห์จากท่าน ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ
เพื่อขอซ่วมเคลื่อนที่หรือไอ ที่มันกำจัด
ปฏิกูลต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแต่สัญญาอย่างลูกผู้ชายด้วย
เลือดของราชสีห์ผู้ภักดีต่อแผ่นดินนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านว่าอ่า
ถ้าเกิดอะไรขึ้นพวกเราต้องตายก่อนพี่น้องประชาชนครับ
ในหลายพื้นที่นั้นระดับน้ำลดระดับลงต่อเนื่องนะคะ
ปากพนังวันพรุ่งนี้ค่ะที่เกาะทวด
ผู้บัญชาการทหารบกพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ค่ะ
จะลงพื้นที่ไปมอบของอย่างชีพและให้กำลังใจค่ะ
และวันพรุ่งนี้ทางกองทัพภาคที่สี่ก็จะนำสุขาเคลื่อนที่และรถประกอบเลี้ยง
เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ตำบลเกาะทวดอำเภอปากพนังด้วยนะคะ
และทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศภาพรวมทั้งหมดของนครศรีธรรมราชค่ะ
อริยโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากนครศรีธรรมราช